แบบหนีไปที่อื่นเดินเดินไปที่อื่นอะ

อ่า ชีวิตจริงก็มีเนี่ยฮะ มีบ้าง
เหล้าอยู่ในห้องแล้วทะเลาะกับแฟนสาว

ออกไปนั่งห้อยขาอยู่ริมระเบียง

ตกจากอาคารสูงสี่ชั้นก็คือ

หงายร้องขอความช่วยเหลืออยู่ด้วยกัน

หัวก็แตกได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ

ปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลครับ

รายเดือนภายในซอยจงสิริ
จนเมาแล้วทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับแฟนสาว

ระเบียงหลังห้องแฟนสาวของนายนนทวัฒน์ก็เข้ามาเข้ามา

หลังครับพลัดตกลงมาจากชั้นสี่นะครับ
จึงรีบโทรแจ้งขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย
บางพลีนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็สอบปากคำ
พยานผู้เห็นเหตุการณ์นะครับสันนิษฐานว่า
แล้วก็พลัดตกลงมาด้านล่างบาดเจ็บสาหัส
แล้วเดี๋ยวจะเอามาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ

คุยกันดีกว่านะคะคุยกันได้